ผ่านมาแล้วเก้าชั่วโมงค่ะที่สุดแล้วเมื่อเวลายี่สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาแกน
อยู่ในพื้นที่แยกราชประสงค์รับทราบว่าขอยุติการชุมนุมคืนนี้เพียงเท่านี้
แล้วก็พรุ่งนี้ให้มวลชนทุกคนติดตามการนัดหมายในในช่องทางของคณะราษฎรค่ะ
ไปดูบรรยากาศตอนนี้นะคะเวทีที่เคยใช้เป็น จุดที่ปราศัยของแกนนำคณะราษฎรนะคะ
ตอนนี้ค่ะทางแก่นนำได้มีการเก็บอุปกรณ์เครื่องขยายเสียง
แล้วก็แผงรั้วเหล็กออกไปจากจุดนี้แล้วนะคะได้มีการขนย้ายออกไปแล้ว
แล้วก็มีการ พาแกนนำของคณะราษฎรทุกคนขึ้นรถกระบะออกไปมุ่งหน้าไปทาง ถนนที่ไปทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
เมื่อเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะแกนนำคณะราษฎรได้ประกาศให้กับมวลชนที่อยู่ในแยกราชประสงค์ที่มาชุมนุม
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาได้รับทราบค่ะว่า ภารกิจของคณะราษฎรในวันนี้ถือว่าปฏิบัติภารกิจสำเร็จนะคะ
ที่ได้เข้ามาใช้พื้นที่แยกราชประสงค์ในการ เรียกร้องประชาธิปไตย
มีการสื่อสารมีการ นำข้อเสนอต่างที่ทางกลุ่มคณะราษดรได้เรียกร้องมาตลอด
ได้มาพูดในที่แยกด้านสูงซึ่งเป็นจุดพิกัดที่มีความสำคัญทางการเมืองค่ะ
แล้วก็ได้มีการพูดถึงข้อเสนอต่างนะคะ
จนที่สุดแล้วเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาแก่นำประกาศ ให้มวลชนทุกคนแยกย้าย
บรรยากาศที่เห็นนี่ก็คือเป็นการเดินทางกลับแยกย้ายของทางมวลชนด้วยความสงบเรียบร้อยค่ะ
อยู่บริเวณด้านข้างสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
บนแนวรั้วของโรงพยาบาลตำรวจ ก็มีการ ยืนประจำการอยู่
รอให้มวลชนเดินทางกลับบ้าน
ระหว่างทางนี้นะคะก็มีมวลชนบางส่วน
วนก็ได้ยืนภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นการถ่ายรูปกับตำรวจค่ะ
ชุดกำลังตำรวจที่ยืนอยู่ข้างนี้นะคะก็เป็นตำรวจปราบปรามควบคุมฝูงชนที่ใช้มาควบคุมดูแล
ทางฝั่งซ้ายก็มีอยู่เหมือนกันค่ะ
ยืน อยู่ตามถนน ชุดกำลังนี้นะคะเมื่อตอนเย็นเป็นชุดที่
ใช้ในการ เข้ามาดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่
จนที่สุดแล้วทางกำลังตำรวจก็มีการเปิดพื้นที่ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม
ได้เข้าไปใช้จุด พิกัดในแยกราชประสงค์เต็มท้องถนนทั้งสี่แยกเลยนะคะ
ได้มีการชุมนุมตอนนี้ทางผู้บังคับบัญชาก็มีการแจ้งให้กับทางตำรวจ
มีการเรียกแถวเพื่อที่จะ แจ้งผลการดำเนินงานในวันนี้ค่ะ
ดูทางฝั่ง อีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะที่ยังมีมวลชน ยืนอยู่
มีการชูป้ายข้อความให้กับทางกำลังตำรวจด้วยนะคะ
ระหว่างทางที่จะกลับ ก็มีการ ก็มีการชู
ก็มีการชูป้ายให้กับทางตำรวจ
ทางกำลังตำรวจก็ยัง ยืนประจำแถวอยู่นะคะ
เก้าชั่วโมงที่ทางกลุ่มคณะรัศดรได้ปักหลักชุมนุมแยกราชประสงค์นะคะ
ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะพรุ่งนี้มีการแจ้งนัดหมายนะคะ
ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมติดตามทางช่องทางเพจของคณะราษดร
ส่วนกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลากี่โมงนั้นให้ทางกลุ่มมวลชนติดตามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถือว่าทุกอย่างภารกิจสำเร็จทั้งทางกลุ่มมวลชนคณะราษดร
บรรยากาศทั้งหมดนะคะที่ไทยรัฐทีวีก่อติดของเรา
ศิวรรณสัตว์ข่าวเทราะทีวีรายงานสดจากแยกราชประสงค์ค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลนะคะอยู่ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ